ไปต่อกันที่ลูกสาวสุดฮอตบ้างนะคะ
คุณแคทอาริยาป๊าเมียมาเลย

ใจบ่ใจบ่ลับล่อล่อพอก่อน

เอานี่พอก่อนเพราะว่าด้านหลังกล้องนี้ลุกขึ้นมาเต้นแล้วนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเจ้าของเพลงฮิตป่าเมียมาเลยทั้งแคทอาริยานี่แหละจ้
จำกันได้ไหมว่าเจ้าตัวเนี่ยเชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นลูกหลานพญานาค
ตอนนั้นเขาให้สัมภาษณ์อยู่ขนลุกเลยตอนนั้นน่ะ
ทำให้เจ้าตัวนั้นศรัทธาแล้วก็นับถือองค์ปู่พญานาคอย่างมากเลย
โดยเฉพาะปู่อือลือนาคาราชที่จังหวัดบึงกาลค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เจ้าตัวนั้นเคยมาขอพร
แล้วก็สำเร็จสมหวังดั่งใจตลอดเลย
ล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าตัวถือเลิกงามยามดีวันราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ

เดินทางไปไหว้ขอพรปู่อือลือนาคาราช
โดยเจ้าตัวบอกว่าตั้งใจมาขอพรให้ท่านช่วยประธานงานให้
แล้วขอให้ผู้ใหญ่รักแล้วก็เมตตามอบงานให้ทำไม่ขาดมือค่ะ
และนอกจากเธอจะได้งานจากองค์ปู่อือลือแล้ว
ยังเคยได้โชคลาภจากท่านมาอีกด้วย
และไม่ได้แค่ได้คนเดียวนะโชคลาภเนี่ยได้กันทั้งหมู่บ้าน

ครั้งนี้ไปแล้วก็เลยจุดทูปขอท่านอีกครั้งหนึ่ง
เผื่อท่านจะ ให้โชคอีกสถิติมันมีเพราะว่า ท่านเคยให้มาแล้วครั้งนี้ได้เลขอะไรเดี๋ยวไปดูกันชัดๆคุณผู้ชมค่ะนี่เลยหก แปด ศูนย์นี่เป็นไง ค่ะ เออ
วันนี้ตั้งแต่อ่านข่าวมามันมีชุดตัวเลขที่มีความหลากหลาย
เป็นเลขที่โดนใจ เหมือนเป็น มันซ้ำๆไปมาด้วยเหมือนกันนะ เฉียดกันไป
มันใช่ว่ะอันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะคะ